แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเบ้นจากจังหวัดพิจิตรว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจมากน้อยเท่าไหร่นะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คุณยายคุณตาน้องเบ้นและรวมทั้งเด็กขอให้โชคดีนะครับ
พร้อมไหมครับที่จะฟังคำตอบ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่าอะไร

น้องเบ้นเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถ้าถูกข้อแรกนะครับห้าพันบาทนะฮะ

ถูก

เป็นตัวละครในรามเกียรเป็นโอรสของเท้ารัสเตียนและนางรัชดานะครับ
มีศักดิ์เป็นน้องแท้ของทศกัณฐ์มีหน้าและกายสีเขียว
เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มากมีอาวุธร้ายประจำกายนั่นก็คือหอกโมคศักดิ์นั่นเอง
ครอบครัวน้องเบ้นตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ
รับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เจ้าตัวเล็กอะเขารู้เรื่องหมดเลยนะน้องเบสน่ะเห็นไหม
เขาก็ดีใจไปกับแม่เขาก็นั่งตบมือนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ข้อผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยต่อ

นะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง เก็บขยะครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ให้พับกล่องให้แบน แล้วมัด
มัดละสิบกล่องจำนวนสามมัดภายในเวลาสามนาที

มาลุ้นกันว่าตาชัยทำได้หรือไม่ได้ครับ

ถ้าได้ข้อนี้นะจากห้าพันพุ่งขึ้นไปหนึ่งหมื่นบาท

ได้ ได้
ได้ครับ

ระหว่างที่ทุกคนกอดกันอยู่นะไอ้เจ้าตัวเล็กนะฮะน้องเบสยกมือพนมเลย

ทำได้นะครับด้วยความร่วมแรงร่วมใจกัน
แล้วนี่คืออาชีพที่ครอบครัวของน้องเบ้นนะครับ

แล้วก็เป็นความรักที่พ่อกับลูกร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกัน

นี่คือน้ำตาแห่งความสุขนะฮะ
เรารู้เลยว่าเขาดีใจมากจริงนะครับคุณผู้ชม

มัดกล่องเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะสามมัดด้วยกัน
เราให้เวลาว่าสามนาทีแต่ตาทำไป
ใช้เวลาทั้งหมดนะฮะ
นาทีสามสิบวินาทีครับ
ผมเข้าใจนะว่าเวลาที่คนมันสู้ขึ้นมาจริงเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
บางทีพละกำลังเนี่ยจากการฮึดสู้มันมาจากไหนไม่รู้นะตาเนอะ

ตารู้ตัวไหมว่าตาดูมีกำลังมากเลย
ดูครับ มีกำลังสู้ครับ

นู่นก็ช่วยพ่อเหยียบกระทืบมัดนู่นนี่นั่นโถแม่คุณ
ช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจตรงนี้ถือว่าทำสำเร็จ
ทำไปได้สองข้อรับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
พร้อมที่จะฟังเฉลยข้อต่อไปไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

น้องบีมเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

จริงแล้วพญาชาลวันรูปปั้นตัวนี้นะครับ
มีความยาวทั้งหมดนะฮะ

รูปปั้นดังกล่าวถูกตั้งอยู่ที่

และก็ยังเป็นรูปปั้นจราเข้ที่
ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยครับ
เรามาลุ้นกันต่อสำหรับข้อสุดท้ายนะครับ

จะสามารถพิชิตเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับเรื่องสุดท้ายที่เหลือนี่ครับคุณผู้ชม
นั่นก็คือเรื่องบ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ
สติ๊กเกอร์การ์ตูนตัวใด
ไม่ได้ติดไว้ที่ลิ้นชักตู้วางโทรทัศน์ในบ้าน

ซึ่งคุณยายเรนูเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ถ้าถูกข้อนี้เราไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่เรามาลุ้นเงินแสนได้กลับบ้านหรือไม่
เอาใจช่วยและลุ้นกันนะครับ
ถูก
ถูก

ตัวเลือกที่ถูกนะครับคุณยายไม่ใช่ตัวเลือกที่สามแต่เป็นตัวเลือกที่หนึ่งลิงสีน้ำตาลครับ
เอาล่ะถือว่าได้มาใช้โอกาสกันแล้วนะครับใช้อย่างเต็มที่
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ถือว่าทุกคนทำสุดความสามารถ
เงินทุนที่ไปต่อลมหายใจสำหรับครอบครัวน้องเบ้นในวันนี้นะครับ
รับไปอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ดีใจนะครับที่ครอบครัวของเรามาในวันนี้ที่นี่เป็นเหมือนครอบครัวของยายกับตานะ

วันนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยเรามีค่าเดินทางให้ต่างหากค่าอาหารค่าเสียเวลาให้นะลูกนะ
เพราะว่าหนูจะได้นำเงินที่ได้จากรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นห้าพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ดี
จะได้ไปใช้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
แล้ววันนี้เบ้นได้มาออกรายการในวันนี้หนูมีความรู้สึกยังไงบ้างลูกไหนลองบอกสิ
ดีใจค่ะที่ได้มีเงินไปต่อทุนเพื่อที่จะขายของ แต่ก็เสียใจอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ได้สำล้อ
คือความฝันอยากได้สำล้อเพื่อพาลูกไป ขายของด้วย
เพราะว่าสำล้อคันนี้มันมีความจำเป็นมากใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ แบบจะได้ขนของไปให้ลูกสบายค่ะที่นงที่นอนก็ได้ขนพัดลงพัดลมไปด้วยจะได้ไม่ต้องร้อนอะค่ะ
ผมเข้าใจนะครับว่าอาชีพนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ครอบครัวนั้นมีรายได้แล้วก็รอดพ้นจากวิกฤต
ซึ่งครอบครัวของน้องเบ้นก็เช่นกันนะฮะที่ต้องการเพียงเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปทำมาหากินเพื่อที่จะให้ครอบครัวนั้นรอดพ้นจากวิกฤตในชีวิตให้ได้นะครับ
ผมขออนุญาตฝากคุณผู้ชมนะครับขึ้นเลขที่บัญชีครอบครัวของน้องเบ้นจากจังหวัดพิจิตรไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับขอบพระคุณล่วงหน้าและขอบคุณครอบครัวมากเลยนะครับที่มาในวันนี้ครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook
เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อลุ้นเงินรางวัล
ปู่เรียกปู่ตามไอ้ตัวเล็กแล้วนะเขาเรียกปู่เขาเรียกปู่นะช่วงที่แล้วเรียกตาเป็นปู่แล้วนะ

เดี๋ยวเรียกไปเรียกมาผมเรียกพ่อมั่งปู่มั่งเข้าใจกันนะพ่อ
นะ อ่า ครับ

เรียกพี่แล้วยิ้มยิ้มแป้นเลยอะ

เออชอบครับ ผมขอโทษนะ ล้อเล่นนะครับ ครับ